คุณผู้ชมฮะมาติดตามความคืบหน้าในคดีนี้ครับ
ที่วัยรุ่นสวมหมวกกันน็อกแล้วก็วิ่งไล่ฟันกัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ข้างร้านซักรีดที่จังหวัดนนทบุรีนะฮะ
ท้ายที่สุดสามารถจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้แล้ว

วัยรุ่นในลูกศรสีแดงผู้ก่อเหตุ
แล้วก็คนที่ถูกฟันก็คือนายฟลุ๊กลูกศรสีเหลือง

คนในร้านหูกลัววิ่งหนีกันใหญ่เลย
แล้วเขาก็วิ่งไปฟันกันจนกระทั่งนายฟลุ๊ก
นิ้วก้อยด้านขวาขาด

แล้วก็มือถูกมีดบาดเป็นแผลชะกันเย็บไปยี่สิบเข็ม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับ

ชุดสืบสวนติดตามจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุมาได้แล้ว
ก็คือนี่ลูกศรสีแดงคือนายวาน
นายวานอายุแค่สิบหกปีเอง
ส่วนคนบาดเจ็บคือนายฟลุ๊กอายุ สิบเจ็ด ปีเท่านั้นเองนะครับ
นายวานถูกควบคุมตัวมาสอบสวนที่สพบางบัวทองของนนทบุรี
เบื้องต้นนายวานผู้ก่อเหตุรับสาภาพครับ
บอกว่าได้ก่อเหตุจริงแต่มันมีสาเหตุ
คือเคยมีเรื่องทะเลาะวิวาดกันมาก่อน
ระหว่างกลุ่มของผู้ก่อเหตุกับกลุ่มของผู้บาดเจ็บนะครับ
ส่วนวันเกิดเหตุคือวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน
นายวานบอกว่าเขาขี่รถจักรยานยนต์กลับจากโรงเรียนจะเข้าบ้าน
และทีนี้ขี่รถสวนทางกับนายฟุกพอดี
นายฟลุ๊กวนรถกลับมาและตะโกนท้าทายพวกเขา
และนายฟลุ๊กก็ไปหยิบไม้ถูพื้นที่ร้านเสริมสวย

ผมก็เลยชักมีดออกมาป้องกันตัว

แต่สุดท้ายนายฟุกถูกฟันนิ้วก้อยด้านขวาขาด
หลังจากนั้นนายฟลุ๊กวิ่งหลบหนีไปด้านหลังร้านซักผ้า

ขณะวิ่งหนีนะนายฟุกก็พยายามจะชักมีดที่พกติดตัวออกมา

ทีนี้นายวานผู้ก่อเหตุก็เลยวิ่งไล่ติดตามไปที่หลังร้านซักผ้า
นี่ตรงนี้ที่ไล่กันอยู่นี่นายฟุกวิ่งไปแล้ว

แล้วตรงนั้นเป็นช่วงโชลมุนจะทำร้ายร่างกายกัน
มีการยื้อแย่งมีดกันไปมา
ผมไม่ได้ตั้งใจฟันมือเขา
แต่มีดไปบาดที่มือเขาจนเป็นแผลชะกันหนึ่งแผลใหญ่
จากนั้นเพื่อนของนายฟลุ๊กก็วิ่งเข้ามาช่วย
ทีนี้ฮะทั้งนายฟลุ๊กนายวานแล้วก็เพื่อนก็เลยแยกย้ายกันไป
ฟังคำรับสาภาพของนายวานผู้ก่อเหตุหน่อยนะครับ
ผมก็หันไปมองแล้วเขาก็เดินไปหยิบไม้ถูพื้นมา

เขาเคยยิงเราแล้ว ใช่ครับ

แล้วผมก็ดูเขาว่ามีปืนหรือเปล่า
พอเขาไม่มีผมก็ชักมีดแล้วผมก็วิ่งใส่เลยครับ
เขาก็หวดมาทีนึงครับ
ผมก็หลบได้แล้วผมก็เข้าสับครับ
เขาน่าจะโดนครับแล้วเขาก็วิ่งหนี
วิ่งหนีไปแล้วเราก็กวดตามไป

คือนายวานผู้ก่อเหตุมันบอกเรื่องมีที่มาที่ไป

กลุ่มของนายฟลุ๊กเคยมายิงกลุ่มของเขาก่อน
เหตุการณ์การยิงกันมันเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้

เพราะว่านักข่าวไปเจอกับนายแก้วอายุสิบหกปี
ซึ่งเป็นเพื่อนของนายวานผู้ต้องหา
นายแก้วโชว์บาดแผลถูกยิงที่ขาซ้ายให้ผู้สิทธิ์ข่าวดู

เปิดเผยบอกว่าถูกยิงเมื่อช่วงเย็นของวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน

ผมพร้อมเพื่อนเจ็ดคนซึ่งรวมถึงนายวานด้วย
ขับขี่รถจักรยานยนต์สี่คันไปตามถนนบางกรวยไซน้อย
พอมาถึงแยกเข้าหมู่บ้านบังทองเคหะ

ไปเจอกลุ่มนายฟลุ๊กและพวกขี่รถสวนทางกัน
ที่กลุ่มนายฟลุ๊กจะชูนิ้วกลางให้
ทีนี้กลุ่มของนายแก้วกับนายวานก็เลยขี่รถไล่ตามไป
จอดรถกะจะลงไปถามว่าชูนิ้วกลางให้ทำไม
ปรากฏว่านายฟลุ๊กชักปืนยิงใส่หนึ่งนัด

และมีชาวบ้านโดนลูกหลงบาดเจ็บอีกหนึ่งรายนะครับ

ก็แจ้งความกับตำรวจไว้แล้วนะครับ

เอามีดไปฟันนายฟลุ๊กจนนิ้วขาด

ก็ถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น

และพกพาอาวุธมีดไปในเมืองโดยไม่มีเหตุอันควรนะครับ

นำตัวนายวานไปฝากขังที่สารพินิษฐ์
และคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดนนทบุรีอายุ สิบหก ปีเองนะครับ

ที่มีการกล่าวอ้างว่านายฟลุ๊กผู้บาดเจ็บ
ก่อเหตุยิงนายแก้วจนขาได้รับบาดเจ็บ

ก็ต้องทำการสืบสวนเอาผิดกันต่อไปนะครับ